เมื่อสักครู่ขับรถมา ครึ้มครึ้มมา มาแล้วค่ะ ทำไมคะมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว ฝน อืม จะบอกว่าจริงจริงอะดิฉันขับมา
มันโปรยลงมาคือ เอาจริง วอลข้างหลังเราเนี่ย อ๋อตกแล้ว
ปทุมวิกฤตต้องถามคุณขวัญบ้านคุณอยู่ปทุมเป็นยังไง ชีวิตดี
ที่รังสิตปทุมธานีค่ะ น้ำท่วมเยอะมาก
เอารถไปจอดบนสะพานโทเวย์หรือเปล่า ดิฉันยังไม่ขั้นนั้น
แต่กำลังจะบอกว่าคือเมื่อวานเนี้ยออกมาทำงาน
ฉันก็ถ่ายคลิปมาตลอดทางเอามาเป็นอินเสิร์ตในข่าว
แล้วปรากฏว่าก็เห็นด้วยความตกใจ
คือตั้งแต่ทางขึ้นตรงฟิลเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ย
จะขึ้นโทเวย์ใช่ไหมคุณรถเนี่ยเอาขึ้นมาจอดตรงทางที่จะเชื่อมไปโทเวย์แล้ว
แล้วเมื่อกี้ที่ฉันมาออกมาตีห้า
หนักกว่าเดิมเพราะเยอะกว่าเมื่อวาน ยังมีอยู่เหรอ?
ใช่คุณคือเดาว่าอาจจะเป็นคนที่มีบ้านอยู่ริมคลอง
และหลายคนที่เกิดภาวะอาจจะกลัวว่าฝนจะตกในช่วงกลางคืน

ถ้าเกิดว่าตกตอนกลางคืนหลับอยู่อาจจะไม่ทัน

ปฐุมธานีวิกฤตน้ำท่วมสาหัส
เพราะฉะนั้นเช้านี้ค่ะพาไปสำรวจบรรยากาศ
น้ำท่วมที่ปฐุมธานีกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะจุดนี้ค่ะคุณผู้ชม
ช่วงสะพานแดงตลอดคืนที่ผ่านมา
ปรากฏว่าระดับน้ำยังคงสูงเกินวิกฤตทงแดงนะ

เมตรแปดสิบเซนติเมตร
สูงกว่า๑เมตรแปดสิบเซนติเมตรคุณดูสิคะ
นั่นคือถ้าเกิดว่าเลยขอบสีเหลืองคือสองเมตร

กรมชลประธานนะคะได้ก็ได้มีการนำเครื่องสูบน้ำระบบ
มาติดตั้งเพื่อเพิ่มเติมไง
เพิ่มเติมที่สถานีสูบน้ำกึ่งถาวรปากคลองรังสิต
เพื่อเสริมศักยภาพในการระบายน้ำให้ได้มากยิ่งขึ้น

พฤหัสบดีที่ผ่านมาได้มีการเสริมเครื่องสูบน้ำไปแล้วทั้งหมด เก้า เครื่อง
เก้าเครื่องถามว่าพอไหมโอ้โห

ไม่ทันจริงนะคะก็ต้องมีการใส่เพิ่มเติมลงไปนะคะ
ขณะที่เทศบาลนครรังสิตค่ะได้มีการนำรถแบ็คโฮลมาเสริมคันดิน
ตามจุดที่น้ำในคลองไหลล้นออกมาท่วมถนนนะคะ
รวมทั้งมีการนำทรายกระสอบมาบริการประชาชนที่ศูนย์บัญชาการสถานการณ์น้ำ

ใครล่ะมาช่วยพี่ทหารนี่แหละค่ะเห็นไหม
ทหารช่วยกันกรอกกระสอบทรายให้ประชาชนได้นำเอาไป
ป้องกันน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนด้วยไง
ซึ่งเทศบาลนครรังสิตได้มีการประกาศให้ประชาชนเข้ารับกระสอบทรายได้
ที่จุดสะพานแดงสถาบันธัญรักษ์
โดยจำกัดให้ ยี่สิบ ถุงต่อหนึ่งครัวเรือน

ไม่รู้เหมือนกันได้แค่นี้จริงนะคะ

เอานอกจากนี้นะครับนายกโบลิ่งนะฮะร้อยตำรวจเอกดรตรีลุปทูปกระจ่างครับ
ท่านนายกเทศมนตรีนครรังสิต

เอาถุงยางชีพไปให้กับประชาชน
เพราะอะไรก็เหมือนติดเกาะเนอะ
น้ำท่วมอยู่แต่ในบ้านจะไปออกหาข้าวกินมันก็ลำบงลำบากทีเดียวเชียว

ในพื้นที่เทศบาลนครบรังสิตทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดครัวเรือนครับ

เดี๋ยวเราจะมีการบริณาการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับหน่วยงานอื่นเลย
ทั้งตอนนี้เดี๋ยวจะงดการระบายน้ำ

แต่ว่าจะเร่งผลักดันน้ำเข้าไปในแม่น้ำเจ้าพญาก่อน

เดี๋ยวปัญหาทั้งหมดทั้งมวลน้ำมันจะเริ่มลดลง
อันนี้ก็ให้ความมั่นใจกับประชาชนไปก่อน
แต่ย้ำแบบนี้ว่าถ้าฝนไม่ตกนะ

มันก็มีเงื่อนไขนี้มาเนี่ยนะคะ
กลัวว่าฝนตกมาซ้ำเติมนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะคะ

กรมชลประธานเอามาติดตั้งเพิ่มเติม
จำนวนยี่สิบตัวที่ประตูน้ำประตูน้ำ
บ้านใหม่ตำบลหลักหกอำเภอเมืองปฐุมธานีนะคะ
เพื่อเร่งระบายน้ำออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
โดยมีใครล่ะนี่ค่ะบิ๊กแจ๊ด
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฐุมธานี
ร้อยตำรวจเอกดรตรีลุปก็ลูกชายบิ๊กแจ๊ด
ให้การต้อนรับแล้วก็รายงานสถานการณ์น้ำนะคะ
รวมทั้งมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
ร่วมให้การต้อนรับด้วยนะคะทำให้ก็มีความสงสัยว่า
เอ๊แล้วเบอร์หนึ่งพ่อเมืองปฐุมธานีใครอะ

ไม่เห็นออกมาแก้ปัญหาน้ำท่วมครั้งนี้เลย
ท่านผู้ว่าท่านไม่สบาย
นี่ค่ะเพจออกมาอธิบายแบบนี้นะคะ
นอนพักรักษาตัวหลังจากที่มีการผ่าตัดใหญ่
ที่โรงพยาบาลศิริราชสามสัปดาห์แล้ว
ระหว่างพักรักษาก็เดี๋ยวจะติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
มีการประสานงานสั่งกรองผู้รองผู้ว่าทั้งสามคนเป็นระยะนะคะ
ไม่ได้แบบพอพักแล้วป่วยท่านก็ไม่ได้หยุดนะ

สั่งงานทางโทรศัพท์ก็คือติดตามสถานการณ์น้ำท่วมตลอดเวลา